ที่น้องแต้วไปมาเนี่ยประกาศปิดคุณผู้ชมโพสต์นี้เลยนะคะเพื่อเพื่อทำการ big cleaning เป็นเวลา ห้า วันค่ะนับตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วร้านจะกลับมาเปิดอีกทีในวันศุกร์ที่ห้าคุณผู้ชม ซึ่งทางร้านนะคะก็ได้โพสต์ภาพที่กำลังทำความสะอาดภาพนี้แหละคุณผู้ชมแล้วก็ชี้แจงเรื่องมาตรการในการรักษาความสะอาดทั้งหมดค่ะซึ่งนะคะในคอมเมนต์ก็มีน้องแต้วค่ะเนี่ยค่ะมาโพสต์ข้อความบอกว่าขอโทษที่ทำให้เกิดความเสียหายด้วยนะคะยินดีรับผิดชอบ
ณีเลยค่ะ ส่วนอีกรูปหนึ่งนะคะที่ประกาศปิดร้านนะคะ แต้วก็ยังมาโพสต์อีโมติคอนเป็นรูปยกมือไหว้ขอโทษด้วยแหละคุณผู้ชมค่ะตาม ภาพที่เห็นเลยค่ะ แต่คุณผู้ชมอยากให้ดูในคอมเมนต์เรียกว่าดุเดือดจริงๆนะคะ เพราะว่า มีชาวเน็ตรายหนึ่งต้องบอกแบบนี้ แล้วก็เป็น top comment ด้วยนะคะ เข้ามาต่อว่าต่อขานร้านนะคะ บอกว่าตค่ะ อืม อืม อนแรกก็อยากโปรโมทร้านนั่นแหละเห็นดีเห็นงาม
เจ้าของร้านเป็นคนถ่ายให้นะคะแต่ก็มีคนดาวอีกนะคะว่าถ้าไม่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นคนในร้านและเป็นคนถ่ายให้นะคะมันก็มีคนถกเถียงกันมากมายค่ะซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยค่ะบางคนก็บอกว่าจริงแล้วร้านน่าจะปิด๑๔วันไปเลยกักตัวพ
นะคะ เรียกว่าเป็นเรื่องลามทุ่งจริง ๆ เลยคุณผู้ชม อืม ค่ะ เต็ม ไปหมด เลย ใช่แล้วค่ะ ในขณะที่ตอนนี้ก็ยังมีดราม่าเรื่องของ แต้วกักตัว ไม่หมดไม่สิ้นนะคะก็ยังมีเรื่องชวนขนหัวลุกของสาวแต้วมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ คือพี่เต๋าพี่สาวของแต้วเนี่ยเขาโพสต์แชทเอาไว้ใน โซเชียล อืม ค่ะ อ่า
เล่าเหตุการณ์ให้เราได้ฟังกันนะคะ
ในข้อความบทสนทนาเนี่ยแต้วส่งมาเล่าให้พี่เต๋าฟัง
ว่าที่บ้านไฟกระพริบแต้วก็เลยถามว่า
ไฟกระพริบเนี่ยใช่พ่อใช่ไหม
ถ้าใช่ให้กระพริบไฟสองครั้งปรากฏว่าไฟกระพริบสองครั้งค่ะ
ก็เลยถามอีกว่าพ่อจะคุ้มครองแต้วใช่ไหมอืม
ปรากฏว่าไฟก็กระพริบอีกสองครั้งทีนี้เช็คเพื่อความชัวร์
ก็เลยบอกคุณพ่ออีกว่าคุณพ่ออยู่ที่นี่กอดแต้วได้ไหมคะ
ให้กระพริบไฟสามครั้งปรากฏว่าไฟกระพริบสามครั้งจริง
ขนลุกเลยอะพี่สาวแต่บอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แล้วก็บอกว่าคิดถึงคุณพ่อที่สุดและขอให้น้องสาวของเธอปลอดภัย
ในขณะที่เหล่าฟอลลอเวอร์ก็เข้ามาส่งกำลังใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าคุณพ่อจะมาคุ้มครองแต้ว
แคล้วคลาดปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม

หลายเรื่องเลยนะของแต้วนัทพรตอนนี้